ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง

บอกว่าถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายหนีมาแล้วยังตามมาทำร้ายอีก

ถึงขั้นตามมาบังคับขืนใจล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วเชื่อไหมพอตำรวจไปจับตัวได้เนี่ย

ผู้หญิงคนอีกคนที่สองก็มา
คนที่สามก็แจ้งมาเพิ่มบอกโดนหมดเลยกับผู้ชายคนนี้
เขาเป็นชาวกะเหลี่ยงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก่อเหตุแล้วเนี่ยหนีไปอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
เดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัว
นี่ฮะกำลังนอนอยู่ในห้องเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายมณัฐใจเย็นนะฮะนามสกุลนะนายมณัฐใจเย็น ใจเย็นเหรอคะ
อายุสามสิบหกปีเป็นชาวกะเหลี่ยงนะครับ
ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปจับบนห้องนอนในบ้านพักที่อำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หมายจับที่มีเนี่ยเป็นของสอนอเตาปูนนะฮะ ค่ะ
ก่อเหตุเอาไว้ที่นั่น นะเพราะว่าภรรยาที่เขาทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาหนีไปอยู่เตาปูนในกรุงเทพยังตามไปทำร้ายเขาถึงนั่นอะ

นี่ฮะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสข้อหากักขังหน่วงเหนียวข้อหาบุกรุกข้อหารักทรัพย์และข่มขืนกระทำชำเรา
คุณกันจอมพลังเนี่ยพาผู้เสียหายนะครับ ที่เป็นหญิงสาววัยสามสิบสามปีนะครับ ไปหาตำรวจ เพื่อให้เร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวนายมนัสอดีตสามีของเธอ ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเธอทั้งตบทั้งตีทั้งกระทืบ คือทำร้ายเขาจนแบบผู้หญิงเขาแก้วหูแตกอะ
ดูสิฮะท่านผู้ชมครับ แก้วหูข้างซ้ายแตกรักษาตัวมาสองเดือนนี่ยังไม่ปกติเลยนะฮะคุณหมีภูนะครับ แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายอย่าง ถูกงัดเข้าไปที่บ้านนะบุกเข้าไปแล้วงัดเข้าบ้านไปนี่ฮะคุณกันมาช่วยแล้วนี่เห็นไหม แล้วไปข่มขืนเขาอีก ถ้าไม่ยอมก็ต้องถูกทำร้ายอีก จากการตรวจสอบประวัตินายมนัสมีหมายจับติดตัวอยู่หลายคดีด้วย หลังจากถูกจับนะครับนายมนัสยอมรับ
ว่าทำร้ายร่างกายหมีภูอดีตภรรยาจริงนะแต่อ้างว่าอย่างนี้นะเขาบอกเขาไม่ได้ลักทรัพย์ แล้วไม่ได้ข่มขืนด้วย เพราะผมยังไม่ได้เลิกกัน เขา เหรอคะ
ทำร้ายเพราะหึงหวง ไม่ได้นะฮะต่อให้มีทะเบียนสมรสก็ไปข่มขืนไปบังคับขืนใจเขาไม่ได้นะฮะ
มากเหรอ หูแก้วหูก็แตกมึงเก่งกับผู้หญิงมากเหรอ เออหูแตกหูแตก ไม่ใช่ครับเขามีเรื่องผู้ชายมาตลอดเลยไง
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำพอจับโทรศัพท์

เขาเคยพูดแล้วก็เหมือนพูดเล่นแล้วก็มา
ไม่ได้พูดเล่นเขาแยกกับเราจริงเลยเขาบอกอย่างนี้
เรายืนยันไหมว่าเรา โทษโทษโทษพี่

แต่ผมซ้อมเขาจริงหรือวันนั้นวันเดียวนักเดียวครั้งเดียว
ที่เหลือนะผมแค่แค่ตบเข่าครั้งเดียวที่
คิดว่า มันรุนแรงไปไหมที่เราทำที่อู่รถ

เพราะผมมาไปเที่ยวกับผู้ชายเรื่องผู้ชายตลอดเลย
ไปค่อยแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว
นี่แล้วดูคุณกันนี่คุณกันโมโหเลยนะฮะ
ยังกังวลอยู่ว่าจะวางมวยกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่เห็นไหมเก่งเหลือเกินกับผู้หญิงนี่คุณกันบอกเห็นไหม

คือตบเขาจนเขาแก้วหูแตกอะ
จับโทรศัพท์ แล้วยังมา
คือถ้าจะบอกว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้

เขาไม่ดีแล้วจะไปอยู่กับเขาทำไม งงนะตรงเนี้ย

บอกผมทำรุนแรงครั้งเดียว
แต่ก็มีครั้งนู้นที่ผมตบเขาไปอีกทีนึง

คุณผู้ชมครับทางผู้เสียหายนะ
คุณหมีภูนะครับบอกว่าตั้งแต่รู้จักกับนายมณัฐมา

พอคบหาอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ได้แค่เดือนเดียวโดนเลยฮะ

ตบทั้งตีทั้งกระทืบ
จนล่าสุดเนี่ยแก้วหูข้างซ้ายแตก
ต้องไปรักษาตัวอยู่สองเดือนทุกวันนี้เนี่ยหูยังได้ยินไม่ปกติเลย
ก็เลยขอเลิกกับนายมณัฐ แล้วหนีไปเช่าห้องอยู่ที่เตาปูในกรุงเทพ
นายมณัฐยังตามสืบจนเจอ แล้วพอตามไปเจอเนี่ย
บุกเข้าห้องไปพังข้าวของในบ้าน นะ คือถามว่า
ไปพังข้าวของอะไรทำไมเนี่ยคือนายมณัฐเนี่ย ไปดูที่อยู่
จากใบเสร็จค่าไฟอะไรพวกเนี้ย อ่าแล้วก็ไปตามหาเขาจะเจอนี่
เห็นไหมฮะพังประตูห้องเข้าไปนะครับ แล้วไปล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ถ้าไม่ยอมก็โดนทำร้ายนี่เห็นไหมครับ
คือตอนที่นายมณัฐตามบุกรุกพังข้าวของในบ้านเนี่ย
เพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่จากใบเสร็จค่าไฟ
แล้วพอรู้ว่าอ๋อนี่ไงไปอยู่ที่นี่ที่นี่ก็ตามไปอีกนะครับ
ล่าสุดสิบเอ็ดมิถุนายนนายมณัฐเนี่ย บุกไปตบหน้าเธอ
ต่อหน้าผู้คนในอู่ซ่อมรถอีก ซึ่งครั้งล่าสุดตรงนี้เนี่ย
บอกเธอหมดความอดทนแล้วก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือกับคุณกัน
จอมพลังเพราะก่อนหน้านี้ไปแจ้งความแล้ว
แต่ตำรวจไม่จับนายมณัฐสักที แล้วทุกครั้งเวลาบอกตำรวจตำรวจมา
นายมณัฐก็จะอ้างว่าเรื่องผัวเมีย ทั้งทั้งที่เธอก็ยืนยันว่าตัดขาดไปแล้ว
ไม่ใช่ผัวเมียไม่อยู่ด้วยแล้ว ส่วนนายมณัฐมีพฤติกรรมในการใช้ยาเสพติดด้วย
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเสพหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยเสพ เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยมีผู้ชายคนอื่น
ไม่เคยนอกใจนายมณัฐมีแต่นายมณัฐนั่นแหละหึงหวงหวาดระแวง
แล้วยังเคยขู่ว่าถ้าเธอไปแจ้งความเนี่ยออกจากคุกมาได้เมื่อไหร่นะ จะมาฆ่าเธอทิ้ง ค่ะ

ยอมรับว่ากลัวค่ะก็เลยอยากฝากให้คุณตำรวจช่วย ช่วยดูในส่วนนี้ด้วยว่า
คือถ้าเขาออกมาคือเราต้องเป็นอันตรายแน่นอน
เขาเคยพูดว่าเขาไม่เคยกลัวตำรวจเลยกฎหมายเล่นงานอะไรเขาไม่ได้
ถึงเขาติดคุกเขาก็ติดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ออกมา
ก็กลัวเหมือนกันยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่ายัง
เพราะเขา ทำเหมือนโจรทุกอย่างอะก็เข้าบ้านเรา ถ้า
ถ้าเขาออกมาคือเขาจะมาฆ่าเราแน่นอนเขาไม่ปล่อยไว้
นี่ฮะ ขนาดจับได้เธอยังกลัวเห็นไหม
วันไหนมันออกมาเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้จะเป็นยังไง

เกลียนไม่เกลียนเดี๋ยวดูนะสพออุทัยมาล็อกตัวนายมณัฐไปเนี่ย
เอาไปสอบสวนที่โรงพักตอนอยู่ในห้องสอบสวน
กำลังทำบันทึกการจับกลุ่มอยู่ตอนนี้เขายังไม่ได้ยึดโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
นัดนี่ถ่ายรูปที่โต๊ะที่นั่งอยู่แล้วมีรูปเห็นตำรวจเห็นไหม
นี่ แล้วไม่ให้เธอกลัวได้ยังไงว่าวันไหนมันออกมาจากคุกทำยังไงเนี่ย โอ้โห

หรือเกิดได้ประกันตัวออกมาในช่วงนี้ทำยังไง
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีเหตุการณ์เรื่องนี้ออกไปนะครับ
แล้วเขาทราบข่าวกัน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคุณหมวยอายุยี่สิบสี่ปีติดต่อมาหาคุณกันจอมพลัง
บอกเธอก็โดน เธอเป็นอดีตภรรยาของนายมณัฐ ถูกนายมณัฐเนี่ยทำร้ายจนต้องหนีไปอยู่ที่อื่น
นี่ฮะคุณบอมอภิวัตก็ไปสอบถามพูดคุยด้วย นะหมวยบอกว่าเธอคบหาอยู่กินกับนายมณัฐเมื่อเก้าปีก่อน
ก็อยู่ด้วยกันสองสามปีมีลูกกันคนหนึ่งระหว่างที่คบกันมณัฐนี่ทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ
ที่หนักแบบที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือโดนเตะที่หลังนะฮะ โดนซ้อมจนช้ำไปทั้งตัว
ต้องขอเลิกไปแจ้งความด้วยแต่คดีไม่คืบเลย เลิกกับนายมณัฐไปนายมณัฐยังตามตื้อนะฮะ ค่ะ
รู้ว่าเธอมีแฟนใหม่ทีไรเนี่ยตามมาระรานทุกทีเอามีดเอาอาวุธ มาขู่มาไล่ทำร้ายเธอกับแฟนใหม่
แต่โชคดีนะ ตอนที่มาเนี่ยมีพ่อกับแม่เธออยู่บ้าน ก็เลยห้ามกันทัน
แล้วก็ไปแจ้งความข้อหาบุกรุกกับพยายามฆ่าไว้
มันรู้สึกดีว่าที่ว่าเขาโดนจับอะ เพราะเราแบบเราแค้นใจมานานอะ ที่ทำกับเราแบบนี้นะ ใช่ค่ะ คือหนูอยากให้เจอแบบคนจริงๆไปเลย
คือว่าติดติดไปเลยพี่เรื่องลูกเขาไม่เคยส่งเสียอยู่แล้ว
หนูเป็นหนูกับแฟนใหม่แฟนใหม่เขาเป็นคนส่งเสีย
เพราะว่าอันนี้คือน้ำตาของความดีใจของเรา
ดีใจพี่ที่ อยากให้มันโดนจับสักที เพราะมันทำกับเราอะ มัน มันไอ้นี่ใจพี่
นี่พอเป็นข่าวขึ้นมานี่มาสองแล้วใช่ไหม

คือพอคุณหมวยเนี่ยเขาขอเลิกกับนายมณัฐนะแบบไม่อยู่ไม่ไหวแล้วเนี่ย

นี่ครับเจนบอกพอมาคบหาอยู่กินกับนายมณัฐโดนเหมือนกันครับ
นี่ร่องรอยบาดเจ็บต่างที่เธอถ่ายภาพเอาไว้นะฮะเขียวช้ำทั้งตัวที่แขนที่ใบหน้า
เจนี่เขาติดต่อผ่านมาทางคุณหมีภูเลยนะฮะที่เป็นคนที่ถูกทำร้ายคนล่าสุดเนี่ย
เธอบอกเธอก็ตกเป็นเหยื่อนะเธอเคยอยู่กับนายมณัฐ
ถูกทำร้ายจนต้องขอเลิกไปเลยนะฮะต้องหนีไปเลย
นายมณัฐยังตามนะฮะตามเอามีดไปจี้เธอไปข่มขืนเธอในไร่อ้อย
แล้วเอาเธอไปกักขังเอาไว้ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ขังเธออยู่สิบวัน
สุดท้ายเธอต้องหลอกล่อว่าจะไปเอาเสื้อผ้าถึงหนีออกมาได้
นี่คุณเจนนะฮะที่ทักแชทมาหาคุณหมีภู นะบอกว่าเจนเนี่ยโดนมาก่อนหมีภูอีก
เรื่องคดีนะครับ ในส่วนของคุณหมีภูนะครับทางตำรวจเนี่ยสพออุทัยนะฮะ
บอกว่าขณะนี้นายมณัฐรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ที่ปฏิเสธก็คือข้อหารักทรัพย์
ตรวจสารเสพติดในร่างกายแล้วไม่พบการเสพยาเสพติดนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจคัดค้านการประกันตัว ส่วนคดีของคุณหมวย
คุณกันจอมพลังได้พาคุณหมวยเนี่ยไปติดตามความคืบหน้าทางคดี
เพราะว่าแจ้งความเอาไว้ที่สพพระนครศรียุธยา
คดีทำร้ายร่างกายกับพยายามฆ่าแจ้งความเมื่อปลายปีหกห้านะครับ
แล้วก็สืบทราบอีกว่านายมณัฐเนี่ยยังไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
ที่เป็นชื่อของคุณหมวยไปอีกคันหนึ่งด้วยนะครับ
นี่ตอนนี้คดีก็เลยเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ
คือความจริงแล้วเนี่ยมันถ้าถูกจับตั้งแต่ช่วงแรกที่มันมีเหตุเนี่ย
มันอาจจะไม่ลุกลามบานปลายไง อาจจะไม่ได้มีเหยื่อเยอะขนาดนี้
นี่ก็เลยไปสามคนเลยนะขณะนี้